ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสะเทือนใจนะคะ
ลูกเขยใช้ปืนสั้นไทยประดิษฐ์ไปยิงแม่ยายเสียชีวิตค่ะ
ห้องครัวขณะที่กำลังเจียวไข่ให้หลานกินอยู่
หลังผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นมีศักดิ์เป็นลูกเขยเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ไปดื่มเหล้ามาไปเสพยาบ้ามา
แล้วกะว่าจะมาตบท้ายด้วยการสูบกัญชา
เข้ามาบ้านหากัญชาไม่เจอไปถามแม่ยายแม่ยายบอกไม่รู้นะคะ

ฆ่ากันเลยนะคะใช้ปืนยิงเสร็จแล้วก็เอามีดฟันที่ศีรษะต่อ
จนแม่ยายเสียชีวิตขณะที่เขากำลังเจียวไข่ให้ลูกอยู่เนี่ย
โอ้นะคะเสร็จก่อเหตุเสร็จก็หนีขึ้นมาอยู่ชั้นสองของบ้าน
สุดท้ายตำรวจใช้เวลาเจรจาเกลี้ยกล่อม ยี่สิบ นาทีจึงยอมลงมามอบตัวเนี่ยนะคะ
เหตุลูกเขยฆ่าแม่ยายเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ชาวบ้านก็มามุงดูที่เกิดเหตุ
เล่าถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญอยู่หน้าบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ผู้เสียชีวิตคือนางคำเบาเอกตาแสงอายุหกสิบห้าปีค่ะ
อยู่ในสภาพนุ่งผ้าถุงสวมเสื้อลายดอกเสียชีวิต
สภาพศพเนี่ยนอนหงายถูกของมีคมฟันจนกระโหลกศีรษะ
แยกออกจากกัน เลือดไหลนองเต็มพื้นนะคะ
และยังพบร่องรอยถูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าที่ด้านหลัง
ใกล้กันเนี่ยมีไข่ไก่ที่เตรียมจะเจียวตกอยู่ที่พื้นด้วย
ผู้ทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตายทราบว่าคือลูกเขย
ชื่อว่านายนิรันดิพาพันธ์อายุสามสิบหกปีค่ะ
เป็นชาวบ้านนาฝ่ายอยู่ที่ตำบลห้วยโจทย์อำเภอกระนวล
ซึ่งก็หนีไปอยู่ชั้นสองของบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ตำรวจตามขึ้นไปเกลี้ยกล่อมให้ออกมามอบตัว
เกลี้ยกล่อมอยู่นานยี่สิบนาทีค่ะนายนิรันดร์ก็ลงมามอบตัว
นายนิรันดิ์ให้การว่าเขาเป็นลูกเขยของผู้ตายนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุนี่เป็นจังหวะที่เอาลงมาข้างนอกแล้วนะคะ
ตำรวจคุมตัวลงมาได้แล้วเขาบอกก่อนเกิดเหตุเขาไปดื่มเหล้าขาวมา
เขาไปเสพยาบ้ามาหนึ่งเม็ดไปเสพมาจากที่อื่น
กลับบ้านตั้งใจจะเอากัญชาที่เตรียมไว้ที่บ้าน
มาเสพปิดท้ายตอนกลางคืน เข้าไปหากัญชาที่บ้าน
หายังไงก็ไม่เจอค่ะไปสอบถามแม่ยาย
แม่ยายมีอาการอัลไซเมอร์ค่ะหลงหลงลืมลืม
เขาก็เลยโมโหหยิบปืนไทยประดิษฐ์เดินเข้าไปยิงข้างหลัง
ขณะยายเนี่ยกำลังเจียวไข่ให้หลานอยู่
ล้มลงไปเลยนะคะยังไม่พอ
เอามีดปังตอไปฟันศีรษะซ้ำ
หลังก่อเหตุเสร็จหนีไปอยู่บนบ้านค่ะ
สุดท้ายตำรวจไปเกลี้ยกล่อมออกมามอบตัวแล้วก็ยอมรับผิด
ล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจสภกรณวลก็รับคำยืนยันจากนายนิรันดิ์ผู้ต้องหา
และจะไม่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุ
เพราะในบ้านเนี่ยเขามีการจัดงานศพของผู้ตายอยู่นะคะ
อีกทั้งเกรงว่าจะมีการรุมประชาทัณฑ์เพราะว่าญาติโกรธแค้นมาก
ซึ่งจะมีการจำลองเหตุการณ์โดยมีทนายความร่วมด้วยที่สภ.
แล้วก็นำตัวไปฝากขังก่อนเที่ยงของวันนี้
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองเสพยาเสพติดและกระทำรุนแรงต่อครอบครัวนะคะ